สุรินค่ะอันนี้เป็นเหตุที่ตำรวจรีบขับรถไปรับตัวผู้ต้องหาที่เรือนจำ
ทีนี้ก็เลยไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนทางมา
คือคนขี่รถจักรยานยนต์นี่เจ็บหนักเลยนะคะ
โดนชนเข้าไปเนี่ยสาหัสเลยข้อเท้าขวาหวิดขาด
แพทย์จำเป็นต้องตัดขาทิ้งเพราะว่าคือกลัวว่ามันจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรเมืองสุรินทร์พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ
คนที่ถูกรถกระบะชนบาดเจ็บสาหัสที่ถนนข้างค่ายวีรวัตโยธิน
ก็คือนางสาวกระหนกวันผลโคกสูงนะคะนอนอยู่ข้างทางเลยมีแผลถลอกตามร่างกาย
แล้วตรงข้อเท้าขวาคือเกือบขาด
มือขวานิ้วฉีกขาดลงมาเกือบถึงข้อมือ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงของนางสาวกระหนกวันเนี่ยล้มอยู่แล้วหน้ารถพังเสียหายนะคะ
โอ้โหดูสยดสยองมากต้องขออภัยภาพน่ากลัวหน่อยนะคะ
ห่างไปห้าสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำของนายวัชรพลวัตกร
บาดแผลก็มีเหมือนกันถลอกที่มือทั้งสองข้างและปวดหลัง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ไปก่อนหน้านี้นะคะ
รถคันเกิดเหตุค่ะเป็นรถกระบะโตโยต้าสีบรอนเทาสภาพด้านหน้าขวายุบเข้ามาที่ห้องเครื่องเลยค่ะ
แม็กล้อหน้าขวาแตกยางแตกคนขับคือร้อยตำรวจเอกบรรยายแก่นจันทร์เป็นตำรวจสภ.จอมพระจังหวัดสุรินทร์
ก็นั่งรอตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ร้อยตำรวจเอกบรรยายเนี่ยบอกว่าขับรถมาจากสภจอมพระจะไปรับตัวผู้ต้องหาที่เรือนจำสุรินทร์
ตอนที่เขาขับมาถึงที่เกิดเหตุขับรถแซงแล้วมองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์วิ่งสวนมา
และกระเด็นไปกระแทกรถจักรยานยนต์ของนายวัชรพลที่ขี่ตามมาคือโดนมอเตอร์ไซค์ไปสองคันนะคะ
นายวัชรพลผู้บาดเจ็บบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำงาน
พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถกระบะขับแซงรถเข้าไป
จากนั้นได้ยินเสียงดังโครมแล้วรถจักรยานยนต์ของเขาก็ล้มลง
ยังโชคดีที่ตัวเขาไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
อันนี้เป็นผู้บาดเจ็บคนที่สองนะคะจักรยานยนต์อีกคัน
ส่วนนางเทวีสมเจริญญาติผู้บาดเจ็บบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หมอบอกว่าคือทางฝ่ายของผู้บาดเจ็บหนักเนี่ย
คือนางสาวกระหนกวันเนี่ยค่ะ หมอบอกว่าต้องตัดขา
เพราะกลัวจะติดเชื้อและมีอาการเลือดออกในกระเพาะปัสสาวะ
ก็เลยอยากให้คนขับรถมารับผิดชอบกลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรม
เพราะว่าคนชนก็เป็นตำรวจน่ะนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
รับไม่ได้เลยมันกระทันหันไม่ไม่คิดว่ามันจะ
ถึงต้องตัดขาทิ้งค่ะ มันมันด่วนแบบ มันมันบอกไม่ถูก ถ้าไม่ตัดขาทิ้ง มันจะ ติดเชื้อและจะลาม ก็บอกคนคนไข้ก็ตอนแรกทำใจไม่ได้ค่ะ
แต่ เราก็ต้องทำตามหมอเพื่อให้หมอรักษา อื้อหือ
นี่ค่ะใครจะไปคิดว่าอุบัติเหตุครั้งเดียวนะ
คือต้องกลายเป็นคนพิการอันนี้ต้องพูดตรงนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยร้อยตำรวจเอกจตุรงค์ล้อมนาค

หลังเกิดเหตุนะคะนำตัวผู้กองบรรยายไปตรวจวัดแอลกอฮอล์

แต่เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเอาไว้ก่อนนะคะ อืมค่ะ